คุณผู้ชมครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยวันที่มีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็จะเห็นภาพมีดารานักแสดงโพสต์ภาพลอตเตอรี่แผงใหญ่โตมากเลย
ห้าสิบใบหกสิบใบถูกเลขท้ายบ้างถูกอะไรบ้าง
แล้วก็เยอะแยะใหญ่โตตำรวจเขาบอกว่าเดี๋ยวเขากำลังแกะรอยตามอยู่
ว่าไปเข้าข่ายที่แบบไปหลอกโพสต์แล้วก็ไปแอบอ้างขายวัตถุมงคลหรือเปล่า
ใช่เธอหรือเปล่านะเพราะว่าล่าสุดเธอก็เพิ่งจะโพสต์ไปว่าถูกกี่ใบหลายใบเหมือนกันเนาะ
ทีนี้มันก็กลายเป็นประเด็นที่หลายคนสงสัย
เพราะว่าตำรวจเองก็ออกมาบอกก่อนนะฮะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบพฤติกรรมดารานักแสดง
รายหนึ่งย้ำว่ามีหนึ่งคนเท่านั้น
เขาบอกว่าสร้างจุดขายว่าเป็นเซียนใบ้หวยให้ตัวเลขแม่นใช้วิธีการแบบนี้
ให้ทีมงานไปกว้านซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลจริงหลังออกรางวัลแล้ว
แล้วก็ไปโพสต์ว่าเขาถูกเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือในโลกโซเชียล
หลังจากนั้นหลอกขายวัตถุมงคลโอ้ยคนหลงเชื่อไปซื้อกันเยอะแยะมากมาย
ว่าซื้อแล้วบูชาแล้วจะถูกหวยอะไรแบบนี้นะฮะ
ถ้าเกิดตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นการเข้าข่ายหลอกลวง
งานเข้าหนึ่งรายที่ตำรวจพูดถึงเนี่ยหลายคนพุ่งเป้าไปที่คุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
เธอเองตอนนี้ไปปฏิบัติธรรมอยู่ครับเจ้าตัวบอกว่าโอ้โห
คือเขาถูกรางวัลก็จริงนะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ใช่เขา
ก็เลยไลฟ์ทั้งน้ำตาเลยให้คนได้ดูกันว่าตอนนี้ปฏิบัติธรรมอยู่ที่เชียงใหม่
ได้ยินข่าวแล้วสะเทือนใจมากยืนยันว่าคนที่ตำรวจพูดถึงไม่ใช่เธอแน่นอน

ถ้าทีมงานของเธอไปรับซื้อสลากมาจริงเนี่ยเดี๋ยวจะเอาทีมงานยืนยันต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
เอาไปฟังเสียงเธอไลฟ์สดหน่อยครับ
ถ้ามีทีมงานคนไหนที่เขียนข่าวไปแล้วบอกว่า
อิมเอาทีมงานคนนั้นไปซื้อลอตเตอรี่นำมาที่พระพุทธเจ้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เลย
นำมาพูดและให้พูดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าพี่อิมจ้างจริงเหรอ
ทีมงานคนนั้นคือใคร เมื่อวาน มีหนังสือลอตเตอรี่ให้เงินอิมหลักแสน
หนูก็ปฏิเสธ หนูไม่เอา เพราะหนูรักจริง หนูไม่ได้ทำเป็นธุรกิจ
คนถูกลอตเตอรี่ด้วยบุญบารมีของเขาทั้งนั้น
เขาเป็นคนดีเขาทำบุญในอดีตชาติมาก่อน
อันนี้อิมพูดอีกในหนึ่งนะ เดี๋ยวจะพูดทางวิทยาศาสตร์ให้ฟัง
ถ้าเรื่องอีกศาสตร์หนึ่ง คนคนนั้นเนี่ยเขามีบุญเก่าของเขา
บวชคิดดี ประพฤติดี จิตดี เขาเลยได้โชค อืม อะ
คุณเฟียวฟาวก็ยืนยันว่าไม่จริงไม่ได้ให้ทีมงานไปกว้าน
ซื้อลอตเตอรี่มาที่ถูกแล้วมาโพสต์แอบอ้างอะไร
ระหว่างที่ไลฟ์อยู่นะแฟนคลับก็เข้าไปคอมเมนต์ให้
กำลังใจกันเยอะแยะมากมายนะฮะก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่ตำรวจพูดนั้นเป็นอย่างไร
แล้วคนที่อ้างถึงเป็นใครก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ